ว่าแล้วค่ะวันนี้เรามีสกรูปให้หลายคนไขข้อสงสัย
ว่าทำไมฟ่านปิงปิงซุปเปอร์สตาร์สาวชาวจีน

ไปฟังสกรูปเด็ดจากบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ

กรณีซุปตาสาวฟ่านปิงปิงหายตัวปริศนานานกว่า สาม เดือน
หลังถูกแฉว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสัญญาเลี่ยงภาษีหนินหยาง
ก่อนจะตามมาด้วยกระแสข่าวถูกทางการจีนคุมตัว
ผู้คนทั่วโลกตั้งคำถามว่าฟ่านปิงปิง where are you?
จากการจัดอันดับของ Forbes China ย้อนไปในปี สองพันสิบสอง
ฟานปิงปิงครองอันดับ สาม ดาราที่ทำเงินสูงสุดในจีน
ด้วยรายรับ สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
ซึ่งในปีถัดมาฟานก็ขยับมาครองแชมป์ได้สำเร็จ
ทั้งในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบัน

ข้อมูลของ Forbes China เผยเห็นรายได้ที่ก้าวกระโดดของฟ่านปิงปิง
ที่พุ่งไปมากกว่าเท่าตัวถึง สามร้อย ล้านหยวน
หรือราว หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
จากที่มีรายได้เฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหยวนเท่านั้น
นอกจากนี้เธอยังมีสตูดิโอเป็นของตัวเองในปี สองพัน
สตูนี้เคยผลิตหนังมากถึง แปด เรื่องภายในปีเดียว
เพราะเป็นช่วงที่นักแสดงสาวทุ่มเทให้กับงานเป็นอย่างมาก
ซึ่งก็มีรายงานข่าวด้วยว่าฟ่านปิงปิงใจป้ำมากๆ
แจกโบนัสพนักงานด้วยเงินหลักล้าน คอนโดรวมถึงพาไปเที่ยวต่างประเทศ
โดยฟ่านเองเป็นทั้งนักแสดงนางแบบนักร้องและทีวีโปรดิวเซอร์

มีผลงานภาพยนตร์มากกว่า ห้าสิบ เรื่อง
และทีวีซีรีส์ไม่ต่ำกว่า สี่สิบสาม เรื่อง
แต่ส่วนที่โดดเด่นไม่แพ้กับฝีมือการแสดงก็คือลุคยามเฉิดฉายบนพรมแดง
ที่ฟานมักจะเต็มก็ไม่ไหวถูกเมาส์จากซุปตารุ่นพี่
ที่มองว่าจะไปเดินพรมแดงทำไม
ทั้งที่ไม่มีผลงานของตัวเองร่วมเทศกาล
ความหรูหราอู้ฟู้ที่เป็นที่เรื่องลืม
ไม่ใช่แค่ครอบครองรถหรูหลายคัน ทั้งเรโน
แต่ระดับฟานปิงปิงนักแสดงที่รวยที่สุดในจีน
ก็ยังครอบครองเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ยังไม่รวมถึงข่าวที่ว่าดาราสาว
ได้ซื้อเรือยอสสุดหรูราคา สามสิบห้า ล้านบาท
ไว้สำหรับฉลองวิวาห์กับแฟนหนุ่มอีกด้วย ยังไม่หมด ฟานยังมีแมนชั่นสุดหรู
ที่ปากกิ่ง ที่ตกแต่งภายในดูแล้วไม่ต่างจากเล้าหรูๆในสนามบิน
และมีความกว้างขวางมากราวกับ boutique hotel ขนาดใหญ่
มูลค่าไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
นอกจากนี้เธอยังมีบ้านพักมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท

งานอดิเรกของเธอคือท่องเที่ยวและช้อปปิ้งแบบอู้ฟู่

ก็โดนปลดจากการเป็นพรีเซนเตอร์หลายงานไปแล้วนะคะ